ดังนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มราษฎรหกสาม
ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนี้นะคะ
ก็คือเริ่มตั้งแต่ทางกลุ่มได้มีการออกแถลงการประกาศการชุมนุมด้วยนะคะ
ซึ่งได้มีการประกาศว่าในวันนี้ค่ะเวลา สิบหกนาฬิกา
ในช่วงแรกประกาศรวมตัวกันแต่ยังไม่ได้มีการประกาศสถานที่ที่ชัดเจนนะคะ
ได้โพสต์นัดหมายกันเวลา สิบห้านาฬิกาให้มารวมตัวกันก่อน
ที่สถานีรถไฟฟ้าทุกแห่ง
แล้วก็บอกว่าหากหยุดเดินรถไฟฟ้า
ก็จะใช้สถานีรถไฟฟ้าเป็นสถานที่ในการชุมนุม
ทยอยหยุดให้บริการอย่างต่อเนื่องนะคะ
เริ่มตั้งแต่เวลาเที่ยงครึ่งค่ะ
แจ้งหยุดให้บริการทุกสถานี
อันนี้เป็นเจ้าแรกที่แจ้งหยุดให้บริการนะคะ
ทำให้ก็มีผู้ใช้บริการติดค้างอยู่ด้านในเยอะเลยค่ะ
เป็นภาพที่ยืนเบียดเสียดกันอยู่ภายในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินศาลาแดงนะคะ
เพราะผู้โดยสารส่วนใหญ่ไม่รู้มาก่อนว่าจะหยุดให้บริการ
ก็เลยไปออกันอยู่ที่บริเวณดังกล่าว
ในช่วงแรกเปิดให้บริการตามปกติ
ต่อมาช่วง สิบหก นาฬิกาก็แจ้งหยุดให้บริการทุกสถานีเช่นเดียวกันค่ะ ครับ
ช่วงแรกก็ยังเปิดให้บริการตามปกติทุกสถานี
แต่ว่าช่วงเวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ทยอยหยุดให้บริการนะคะ
ไม่จอดให้ลงสิบสี่สถานี
ประกอบไปด้วยอารี สนามเป้า อนุสาวรีย์ชัย พญาไท ราชเทวี สยาม ชิดลม เพลินจิต นานา อโศก พร้อมพงษ์สนามกีฬาแห่งชาติ ราชดำริ และศาลาแดงนะคะจาก
นั้น สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีนายสุรพงษ์เลาหะอัญญากรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ
ประกาศอย่างเป็นทางการค่ะว่าปิดให้บริการชั่วคราวทุกสถานี
ทั้งสายสุขุมวิทย์และสายศรีลม
ตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานคร
คำสั่งหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
เรื่องห้ามการใช้เส้นทางคมนาคมอาคารหรือสถานที่และคำสั่งของกรุงเทพมหานครนะคะ
ส่วนรถไฟฟ้าเชื่อมท่าอากาศยานสุวรรณภูมิหรือว่า Airport Rail Link ได้
หยุดให้บริการชั่วคราวสถานีเดียวในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ก็คือสถานีพญาไทยแจ้งให้ผู้โดยสารตรวจสอบเส้นทางก่อนออกเดินทาง
แล้วก็หยุดให้บริการทุกสถานีเช่นกันในเวลา สิบหก นาฬิกา
หลังผู้ให้บริการขนส่งมวลชนปิดให้บริการชั่วคราว
ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้มีการประกาศชุมนุมสามจุดหลักค่ะ
ห้าแยกลาดพร้าว แยกอุดมศุกร์ที่ต่อมากลุ่มผู้ชุมนุมเดินเท้ากันไปที่แยกบางนานะคะ
อีกจุดหนึ่งก็คือที่วงเวียนใหญ่และสุดท้ายก็ยุติการชุมนุมกันไปเป็นที่เรียบร้อย